หลังจากที่ไปพบว่าน้องนั้นรวมทั้งผู้ปกครองด้วยอาจจะไม่ได้ขาดทุนการศึกษาจริงอย่างที่มาขอรับบริจาค

คลิปเยาวชนหญิงดีดกีต้าพร้อมป้ายข้อความขอบริจาคเงินจากคนที่เดินผ่านไปมาย่านหมอชิด
ขณะที่เจ้าตัวเองยังดีดกีต้าไม่เป็นธรรมนองและออกท่าทางเขินอายเมื่อถูกถ่ายคลิป
ส่วนเงินบริจาคหลั่งไหลด้วยความเมตตาอยากให้เด็กได้รับการศึกษาตามความตั้งใจ
กระทั่งเกิดเป็นกระแสดราม่าเมื่อชาวโซเชียลออกมาแฉว่าครอบครัวนี้มีพฤติกรรมกินหรูอยู่สบาย
ไม่ได้ยากจนข้นแค้นเหมือนที่ออกไปเรี่ยไรหาเงินเป็นทุนการศึกษาตามที่สังคมเห็น
วินรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างย่านหมอชิดผู้เห็นพฤติกรรมของครอบครัวนี้บอกว่า
ทุกวันจะมีฝาแฝดหญิงสองคนมายืนดีดกีต้าและกล่องรับบริจาค
นำเงินไปเป็นทุนการศึกษา โดยมีแม่ของเด็กเดินทางมาด้วยทุกครั้ง
แต่งตัวภูมิฐานและคอยดูแลลูกทั้งสองอยู่ห่าง
พวกเขาไม่เคยสอบถามเด็กเลยสักครั้งว่าถูกบังคับหรือเต็มใจมา
ต่างจากผู้คนที่สัญจรผ่านไปมากลับสอบถามเขาเองว่า
เหตุใดแม่ที่แต่งตัวดีจึงไม่ให้ลูกไปเล่าเรียน
เขาถามว่า แม่เขาไฮโซ แต่งตัวไฮโซแต่งตัวดี

ว่าแม่เขามาอยู่ตรงนี้เขาแม่เขาทำอะไรครับผม นั่ง
บางทีก็นั่งสวดมนต์ครับนั่งสวดมนต์ถ้าสวดมาก
เคยถามได้ประมาณพันห้าต่อเดือนต่อวันพันห้าขึ้น
ต่อวันเลยต่อวันที่มามามา
แต่พี่คนหนึ่งไปเล่นอยู่ ราชประสงค์ได้สองพันขึ้น
ด้านรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวว่าจากพฤติกรรมของเด็กหญิง
ถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานปี สองพันห้าร้อย
เพราะมีข้อความรับบริจาคขอเงินจากคนอื่น
และไม่มีใบอนุญาตเพื่อขอแสดงความสามารถ
ตามที่สาธารณะที่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
จะออกให้ก็ต่อเมื่อมีการไปยื่นคำร้องขอ
และผ่านการตรวจสอบว่าเป็นผู้มีความสามารถ
ด้านใดด้านหนึ่งจริงเช่นด้านดนตรีการแสดง
ศิลปะจึงจะได้รับบัตรนี้
อย่างกรณีเด็กที่ออกตามโซเชียลที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
ก็จะมีข้อความนะคะรู้สึกว่าคือถ้ามีข้อความที่ขอบริจา
ขอเงินเนี่ยก็ถือว่าผิดตามพรบควบคุมการขอทาน
ตามมาตรา สิบสาม เพราะว่ามีข้อความขอทรัพย์สิน
ซึ่งถ้าเกิดเขาแสดงความสามารถที่เห็นเป็นประจักษ์
หรือว่ามีบัตรเนี่ยอันนี้ถือว่าถึงจะว่าไม่ผิด
เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะคะ มีการแสดงข้อความ
ก็ถือว่าผิดแล้วนะคะกรณีของเด็กคนนี้
ขณะที่ครอบครัวของเด็กหญิงที่กำลังเป็นประเด็นดราม่านั้น
ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้น ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน